คนร้ายคนนี้มีพฤติกรรมที่แปลก
แต่มีมารยาทนะเพราะว่าเขาจะเข้าไปขโมยของในบ้านหลังนี้
ปรากฏว่าสงสัยจะปวดท้องขึ้นมากระทันหัน
ก็เลยไปเอาถุงพลาสติกในบ้านนั้นมาแหละ
แล้วมันทนไม่ไหวจริงพี่ต้นพี่ปุ้ยคุณผู้ชมฮะ
ก็เลยนั่งปลดทุกข์ซะเลย ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ให้เห็นหัวขโมยคนนี้เป็นผู้ชายสวมเสื้อยืดนุ่งกางเกงขาสั้น
หน้ากากอนามัยด้วยนะเดินวนเวียนวนเวียนอยู่ในบ้านหลายรอบ
แล้วอยู่ดีถือถุงพลาสติกมาเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็น
ถอดกางเกงครับฮะแล้วก็อืม โอ้โห
พี่ต้องทำเสียง ให้ให้ให้ซาวโดยพี่เบิร์ต นี่เลย
เดี๋ยวเสียงมันไม่ออกนี่ครับเขาคลี่คลี่ถุงแล้ว
แล้วก็นั่งแบบนี้ลงไป ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งนะฮะ
เอาคลิปนี้ไปโพสต์ตามหาหัวขโมยคนนี้นะครับ
บอกว่าเกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งที่หมู่บ้านพัดศรสามคลองหลวงปฐุมธานี
เนี่ยคุณผู้ชมฮะลองดูนะพอเขานั่งถ่ายไปสักพักนึง
คือ คงแบบ คิดอะไรอะเอ๊ะมีกล้องวงจรปิดไหมวะ
เพราะมันมีจังหวะหนึ่งที่เขามองมามองมามองมาแล้วเห็นกล้องวงจรปิด
บตากับกล้องวงจรปิด ใช่มองมองจ้องไปที่กล้องวงจรปิดเลยพี่ต้น
อ้าว เออแล้วหลังจากนั้นปั๊บเฮ้ยสุดดีกว่า
หมดเลย อ่าถ้าภาษาภาษานั่งปลดทุกข์เรียกสุดดีกว่า
รี่หดครับผมแต่ก็ยังดีนะที่หอบฮิ้วถุงนั้นออกไปด้วย
เฮ้ยมารยาทงาม โอ้โหก็ถึงบอกไงมีมารยาทนี่นะครับ
แม่ทีมข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับเจ้าของบ้านหลังนี้คือนางสาว
นวรัฐศรีหาพุทธนะฮะเธอเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยยังไม่หลับนะ
ก็นั่งดูมอนิเตอร์กล้องวงจรปิดอยู่นี่แหละเห็นหมดว่ามันทำอะไรบ้างนะครับ
ปลดทุกข์จนเสร็จธุระเธอก็เลยเดินมาชั้นล่างแล้วเปิดไฟ
แล้วตะโกนตะโกนแบบเออตะโกนเข้าท่าเอาปืนมาเอาปืนมาที่บ้านมีปืนหรือเปล่าไม่รู้
แต่บอกเอาปืนมาเอาปืนมาไอ้หมอนี่ตกใจไม่รู้เช็ดเกลี้ยงหรือเปล่า
ดึงกางเกงขึ้นปั๊บวิ่งพลวดหนีไปเลยฮะ
เดินไปรอบนึงนี่แหละไปหาก็เลยเห็นหยิบถุงมา
แล้วก็มานั่งเลยแล้วก็ถอดกางเกงเลย
ตรงนั้นเลยค่ะอื้อเสร็จปุ๊บก็เลยก็เลยบอกลูกว่าลงมากับแม่
เดี๋ยวจะจัดการเรื่องขโมยอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บก็เลยมากดสวิกไฟ
แล้วก็พร้อมกับว่าเอาปืนมาตะโกนดังอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยตก
จากการตรวจสอบนะครับพบว่าขโมยลายนี้เนี่ยนะฮะ ไม่ขโมยบ้านพี่เขา

น่าจะเป็นคนเดียวกันไปขโมยบ้านหลังอื่น
เมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาตอนนั้นได้เงินไปสองหมื่น
ตอนนี้นิติบุคคลของหมู่บ้านนะครับกำลังตรวจสอบ
คลิปจากกล้องวงจรปิดอยู่นะครับดูว่าคนร้ายเนี่ยนะฮะ
เป็นคนในหมู่บ้านหรือว่ามาจากที่อื่น
เดี๋ยวจะส่งหลักฐานที่สพคลองหลวงต่อไปครับ
ครับนี่มันโจรย่องเบาแต่มันถ่ายหนักเหลือเกินจริงๆ ค่ะ